ส่วนเหตุการณ์นี้ที่พัทธลุงมันก็เป็นเรื่องฮือฮาเลยค่ะ
เพราะมีผู้ชายคนนึงจ้างแบ็คโฮลไปขุดบ่อดินลูกรัง
แล้วไปเจอก้อนหินอะไรบางอย่างเชื่อว่าเป็นเหล็กไหล
พอชาวบ้านแถวนั้นทราบโอ้โหก็รีบมาดูกันนะคะ

คุณผู้ชมลองดูภาพนี้กันก่อนแล้วเดี๋ยวเล่ารายละเอียดให้ฟังเพิ่มเติมค่ะ
บอกมาดิมันสิ
เขาไม่รู้
เออ เออเออเจ็บอกเจ็บอกเจ็บเจ็บ เออได้ไปแล้วได้ได้ไปแล้วได้ไปแล้วได้ไปแล้วได้ไป ก็ไม่รู้ก็ไม่รู้
นี่ค่ะผู้หญิงคนนี้ก็คือชาวบ้านที่ไปกราบไหว้ก้อนหินนะคะ
ที่ไปเจอในบ่อดินลุกรังในพื้นที่ตำบลโคกม่วง

พอเข้าไปกราบไหว้ก็มีอาการอย่างที่คุณผู้ชมเห็นนะคะ
คล้ายกับถูกอะไรบางอย่างเข้าสิงร่างแล้วพูดออกมาเป็นภาษาใต้

ใจความก็คือเจ็บหน้าอกเจ็บจนจะขาดใจใครก็ได้
เอาไม้ที่มีคนเอาไปปักไว้ตรงทางน้ำใกล้กับจุดที่เจอเหล็กไหลออกที
เหตุการณ์นี้ชาวบ้านที่อยู่ตรงนั้นก็ขนลุกกันไปตามตามกันนะคะ
เชื่อว่าเป็นวิญญาณของพระนางเลือดขาวมาเข้าสิงร่าง
พระนางเลือดนางขาวก็คือเหมือนคนที่รำมโนราจะนับถือกันนะคะ
นายพงพัชราหรือปืนอายุสามสิบสองปีเจ้าของเหล็กไหล
เล่าให้ฟังว่าสิบกุมภาพันธ์เขาได้ว่าจ้างรถแบ็คโฮลไปขุด
แล้วเนี่ยค่ะสิ่งที่เจอคือเป็นบ่อดินลูกรังอะนะคะ
ห่างจากบ้านไปสองกิโลคือจะเปิดบ่อเอาดินลูกรังไปขาย
แต่ทำไม่ได้อุปสรรคมันเยอะ ฝนตกตลอดด้วยอะไรด้วย
ก็เดินสำรวจสำรวจดูแล้วไปเจอเนี่ยหินสีดำแล้วก็หยิบขึ้นมาดู

มันเหมือนเป็นเหล็กเลยน่าจะเป็นเหล็กไหลหรือเปล่า

เดชบุญที่ข้าพเจ้าเคยทำมาตั้งแต่อดีตชาติ
ขอให้สิ่งที่เทพยดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต้องการจะให้ตน
ก็ขอให้สิ่งนั้นผุดขึ้นมาให้หมด
คุณผู้ชมค่ะ นายพงพัชราหรือในปืนคนนี้บอกว่า
จากฝนตกตกอะนะ หยุดเลยฝนหยุดเลยค่ะ
ก็เลยต้องเอาก้อนหินนี้มาไว้ที่บ้าน
เอาไปวางไว้หลังบ้านก่อนนะคะไม่กล้าเอามาในบ้าน
กลัวว่าจะเป็นสิ่งไม่ดีก็เลยอะ
เดี๋ยวลองอธิษฐานอีกก็แล้วกันก็เลยอธิษฐานว่า
ตนอยากจะรู้ว่าหินก้อนนี้เป็นหินธรรมดาหรือเป็นเหล็กไหล
ถ้าเป็นเหล็กไหลงั้นขอให้ฝนตกลงมาอีกรอบ
ฝนตกพร้อมฟ้าผ่าเลยทีนี้
ก็เลยเอาก้อนเหล็กไหลไปล้างเอาเศษดินที่ติดอยู่ออกนะคะ
วางไว้บนผ้าขาวตั้งหน้าหิ้งครูหมอโนราภายในบ้าน

ทีนี้ค่ะก็เหมือนกับว่ามันก็จะมีเรื่องแปลกอะไรเกิดขึ้นอยู่ตลอด
หลังจากนั้นก็เจอก้อนหินคล้ายกันนะเพิ่มขึ้นอีกห้าก้อนได้
หลังจากนั้นก็จะมีกลุ่มคนที่เล่นพระเครื่องอะค่ะ

เขาก็เลยเชื่อว่านี่คือเหล็กไหลจริง
ตอนนี้กำลังจะหยุดขุดบ่อนี้แล้วนะคะ
แล้วก็จะสร้างเป็นวิหารให้คนแบบที่เขาเคารพอะค่ะ
มากราบไหว้บูชา มีมีมีความเชื่อครับเพราะว่า
ก็เลยมากราบไหว้บางคนก็มาขอโชคขอลาบแล้วก็ได้อย่างที่ขอกันด้วยนะคะ
ในปืนบอกว่าเหล็กไหลนี้ค่ะลักษณะคล้ายพญานาค

หลายคนที่มานั่งสมาธิหน้าเหล็กไหลก็จะกลับไปนอนหลับสบายเลยนะคะ
ส่วนจุดที่พบหินจะอยู่ต่ำกว่าพื้นดินประมาณ สิบแปด เมตร
ซึ่งก็มีพักพวกมีเพื่อนมีญาติมาขอแบ่ง
อยากจะได้ไปเป็นของที่เป็นสิริมงคลนะคะ
แต่สุดท้ายเนี่ยใครที่ขอแบ่งไปกลายเป็นเจอเหตุการณ์อาถรรพ์
เหตุการณ์แปลกแล้วก็นำมาคืนทุกรายเลย
ชาวบ้านบางรายบอกว่าหินนี้เป็นพญานาคนะ
แล้วเขาฝันถึงด้วยแต่ขอไม่เล่าได้ไหม
สิ่งที่ฝันถึงมันคืออะไรแต่มันเป็นเรื่องที่แปลกมาก

เขาบอกว่าก่อนหน้านี้นอนไม่หลับพอมาสักการะมารูปเหล็กไหล

นำน้ำในบ่อดินที่เจอเหล็กไหลไปดื่ม

มันมีหลายที่นะที่พอเจอเหล็กไหล

ก็เนี่ยอย่างที่พี่อุ๋ยพูดนะคะเขาก็เลยเชื่อกันว่า
จุดที่เจอเหล็กไหลต้องมีตาน้ำ
และเดี๋ยวจะต้องมีน้ำบริสุทธิ์ไหลออกมา
แล้วก็เชื่อว่าน่าจะเป็นเรื่องดีๆทำให้หลับสบาย
ไม่แน่ใจว่าจะไปถึงเรื่องของการรักษาอาการเจ็บไข้

ที่เจออยู่สองที่แล้วก็เอาน้ำเอาน้ำดื่มมาทำพิธีใช่ไหม
สวดมนต์แล้วให้คนมารองไปเป็นการรักษาโรคอะไร

แต่เบื้องต้นตอนนี้ยังไม่ไปถึงจุดนั้นนะ
สำหรับที่นี่นะคะยังไม่ได้ไปถึงจุดนั้น

รองศาสตราจารย์ดรวิราชัยพุทธวงศ์
อาจารย์และนักวิชาการสาขาเคมีอินซีมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์บอกว่า
จุดที่เจอก้อนหินก็คือบ่อดินลูกรัง
ซึ่งจะมีหินสามชนิดนะคะ

ก็เลยทำให้ก้อนหินนี้มีสีดำ
แต่เท่าที่สังเกตดูด้วยตา

แต่ก็จะนำมาให้ตรวจพิสูจน์ก็ได้นะ

กลุ่มหินชั้นหินตะกอนธรรมดานี่แหละ

แล้วก็อาจจะอยู่ในชั้นที่ลึก

ก็เลยเป็นก้อนใหญ่
ออกสีดำนะฮะก็เลย จินตนาการว่ามันเป็นเหล็กแล้วก็เป็นเหล็กไหล
ซึ่งเหล็กไหล ในทางวิทยาศาสตร์มันก็มีนะฮะ เขาเรียกว่าแกเรียม
แกเลียมก็คือเป็นโลหะที่โดนความร้อนนิดหน่อยมันก็จะเหลวเป็นน้ำเลย
อันนี้เป็นเหล็กไหลทางวิทยาศาสตร์ แต่เหล็กไหลทาง ไสยศาสตร์ที่กล่าวถึงเนี่ยมันเป็นอะไรก็ได้
ที่มันเปลี่ยนเปลี่ยนรูปเปลี่ยนฟอร์มหรือเป็นแร่เหล็กจริง
แต่ตัวนี้เนี่ยเรายังไม่เห็นว่ามันเป็นเหล็กจริง
ฟันทงในเรื่องศัยศาสตร์หรืออะไรนะครับ ก็เป็นธรรมดาที่เจอ
แล้วก็อาจจะคิดว่าเป็นเหล็กไหลหรืออะไรพวกนี้นะครับ
อันนี้ก็เป็นความคิดเห็นของอาจารย์ออสนะครับ